เป็นศพแม่ลูกหายจากบ้านขับเก๋งพุ่งลงคลองฮะ
พอแม่ลูกคู่นี้ไปทานอาหารเสร็จนะครับ
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านปรากฏว่าหายออกจากบ้านไปห้าวัน
ครอบครัวสงสัยมากเพราะว่าไม่มีเหตุที่ให้หายไปเลย

ตำรวจใช้วิธีแกะรอยจากกล้องวงจรปิดทั่วเมืองสุราธานีเลย
และพบจุดสุดท้ายที่รถคันนี้ไปถึง
เกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ให้คุณผู้ชมดูกันหน่อย
คุณผู้ชมฮะเห็นเหตุการณ์นี้ไหมครับ
รถคันนี้กำลังจะกลับรถใต้สะพานแต่ไม่ได้กลับรถ

พุ่งลงไปในแม่น้ำทันทีนี่คือภาพสุดท้ายของรถคันนี้นะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดกลับรถใต้สะพาน
ข้ามคลองบางใหญ่หรือว่าคลองมะขามเตี้ย
หมู่สามตำบลมะขามเตี้ยเขตเทศบาลนครสุราชธานีนะครับ

ขับมาแล้วพุ่งตกลงไปในคลองเลยนะคุณนะ
รุ่นแอคคอร์ดสีขาวทะเบียนกไก่วแหวนสองห้าหนึ่งหนึ่งสุราธานี
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดมุมอื่นคือตำรวจเนี่ย
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามถนน จากร้านอาหารไปที่บ้านของผู้ตาย ค่ะ
จนกระทั่งพบเมื่อกี้คลิปวงจรปิดคลิปสุดท้ายว่ารถพุ่งตกคลองนะครับ
รถคันนี้มีนางสาวนพัดปภาทองตะกุกอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราธานีเป็นคนขับ
และมีผู้เป็นแม่นะครับคือนางบรรจงกิติพงศากรอายุ หกสิบหก ปีนั่งโดยสารมาด้วย
โดยญาติแจ้งความคนหายไว้ทั้งสองคนเลยตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบหลังจากไล่กล้องวงจรปิดครบถ้วน
และเห็นว่ารถหายไปตรงจุดกลับรถใต้สะพานนี้นะฮะคือใต้สะพานข้ามคลองบางใหญ่
พบว่ามีร่องรอยการเฉียวชนขอบทางใต้สะพานและพบชิ้นส่วนบังโคลนรถและเศษกระจกตกอยู่
นอกจากนี้ยังมีรอยล้อรถเนี่ยพุ่งชนทับต้นย่าเป็นทางคาดว่าตกลงไปในคลอง
แล้วทีนี้ครับเนี่ยพอเจอทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะ ตำรวจเนี่ยให้นักประดาน้ำของกู้ภัยนะฮะลงไปดำดู ค่ะ
ว่าในคลองเนี่ยมีรถคันนี้เนี่ยอยู่ไหม ปรากฏกู้ภัยดำน้ำลงไปเจอฮะ
ว่ารถคันนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ใต้น้ำทีนี้ก็ต้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
มีการกู้ซากรถเก๋งคันนี้ขึ้นมาจากคลองนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยใช้ทั้งเครนใช้ทั้งอะไรดึงรถขึ้นมา
ปรากฏว่าพบร่างผู้เสียชีวิตภายในรถคุณ ก็คือแม่ลูกเลยครับนางสาวนภัสประภาอยู่ฝั่งคนขับ
แล้วก็นางบรรจงผู้เป็นแม่นั่งอยู่ตอนหน้าเนี่ยแหละครับสร้างความหดหู่ใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
พบเห็นเหตุนี้เป็นอย่างมากนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตรโดยละเอียด
ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีนะครับส่วนสภาพรถเก๋งด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยิน
ฝากระโปรงหน้ายุบกระจกด้านหน้านี้แตกนะฮะ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะก็ทราบข้อมูลว่าสองแม่ลูกเนี่ย
เป็นอดีตภรรยาแล้วก็เป็นลูกสาวของอดีตผู้กำกับการที่สภ.ท่าฉางที่สุราษฎร์เนี่ยนะคะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุก็คือค่ำเมื่อวันที่สองสิงหาเนี่ย
ตัวลูกสาวเนี่ยขับเก๋งมารับแม่ที่บ้านพักหลังจากนั้นก็หายตัวไป
ทีนี้พอหายตัวไปญาติเองเห็นว่าเอ๊ะหายไปไหนแม่ลูกคู่นี้ก็เลยรีบเข้าแจ้งความค่ะ
ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูเลยแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่าลูกสาวเนี่ยขับออกจากร้านอาหารขับตรงมายังจุดกลับรถใต้สะพานเนี่ย
คุณผู้ชมค่อยดูภาพไปนะคะตรงสะพานข้ามคลองบางใหญ่
แล้วก็ไปพุ่งชนเหมือนกับเนี่ยมุมนี้จังหวะนี้ค่ะ
ปีนขอบทางอะ ตกลงไปในน้ำเลย ครับอือฮึ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือคืนวันที่หายตัวแล้วค่ะ
ตอนทุ่มสี่สิบแปดถ้าดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เรื่องนี้ทางผู้การจังหวัดสุราชค่ะพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่สรุปนะว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นอะไร
เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่รวบรวมรายละเอียดก่อนแล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องก่อน
ใช่นะครับมีความคืบหน้าทางคดีในวันนี้นะฮะ
ล่าสุดได้มีการสอบปากคำไปแล้วสี่ปากนะครับก็ประกอบไปด้วยสามีของนางสาวนพัฒน์ประภานะฮะ
ซึ่งยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุได้กลับถึงบ้านแล้วก็ไลน์บอกว่าถึงบ้านแล้วนะคุณ
แล้วก็มีการสอบเพื่อนของนางสาวนพัดปภาขณะที่อยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งด้วยกันนะฮะ
เมื่อสามีบอกว่าถึงบ้านถึงได้จ่ายเงินแล้วก็ไปรับมารดาเพื่อเดินทางเข้าบ้าน
สอดคล้องกันคุณดังนั้นตำรวจบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับว่าจะหายไปด้วยสาเหตุอื่น
นอกจากเรื่องของอุบัติเหตุนั่นแหละครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์เรื่องความเสียหายแล้วก็พิสูจน์ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงนะคุณนะ
เรื่องของการกลับรถใต้สะพาน
แล้วก็ตกคลองแบบนี้เราเคยนำเสนอข่าวแล้วนะฮะ

ไม่เห็นทางว่ามันเป็นโค้งอะไรแบบนี้

ถ้าเกิดทางมันมืดจริงก็ต้องมีไฟส่องสว่าง
หรือจะต้องมีเหมือนกับตัวเป็นราวกั้น
ใช่ฮะมาหลายครั้งแล้วนะคุณนะ